แต่คนนี้ไม่โสดนะคะหนุ่มเจดค่ะ

หลายคนก็เลยมองบอกว่าเจดพิพัฒน์เปิดมาช่องเนี่ยทางแกรมมี่นะคะ
เห็นแต่หน้าเจดหน้าซ้ำซะละเกิน
ไม่กลัวแฟนคลับแฟนละคร จะเบื่อหรือ เปล่า อ๋อ เอาไป ฟังเลย ดีกว่า หน้า ช้ำ ดู เป็นแบบลูก รักอะไรหรือ เปล่า เอองาน เขาเยอะเนาะ

จะจัดการยังไงจ้าน้องเจดจ๋าไปฟังเลยค่ะ กลัวครับ เออ กลัวกลัวครับ เออจริง ๆ แล้วเหรอ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาพูดให้เขาเข้าใจหรอก
แต่ว่าเราก็พยายามทำให้ทุกเรื่องมันแตกต่างกันนะครับ มันก็เป็น
มันก็เป็นบทพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งที่มันยาก
เราก็ต้องมาทำให้มันแตกต่างกันอีกอะไรแบบนี้
ก็เลยก็เลยแบบค่อนข้างจะยากพอสมควร
แต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ส่วนเรื่องหวานใจที่อยู่เมืองนอกค่ะ

เพราะว่า ฉันก็ จ้องเจดอยู่มานะคะ อ่านี่เป็น ภาพละครเนาะ

ข้ามปีแบบเหงาอยู่ข้ามประเทศมันจะยังไง
ไปฟังคุณเจดพิพัฒน์เปิดใจถึงเรื่องแฟนเลยค่ะ

เขาก็ยังต้องเรียนหนังสือเราก็ต้องทำงานอะไร
คือมันมันเป็นเรื่องของการตกลงกันมากกว่าว่าแบบ

แล้วก็ข้อจำกัดหลายอย่างมันเกิดขึ้น
เวลามันเวลามันตัดสินเองดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง

เขาก็คอหากันได้อะไรกันได้นะ

ค่ะเขาเดาแล้วตัวเองผ่อนให้เขาป่ะ
เมื่อกี้ยังเพิ่งบอกอยู่เลยมุกนี้สิบปี